เรื่องราวที่มันแหมจริงเลย
คือหมาตัวนึงเนี่ยมันไปสนนะคะแล้วจนหัวเนี่ยติดที่รั้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปช่วยแต่พอช่วยได้ปุ๊บมันกระโจนมาอย่างนี้แหละค่ะ

กระโจนใส่พี่เจ้าหน้าที่เขาเลยเขาอุตส่าห์ไปช่วยนี่นี่หลุดมาแล้วค่ะ
โอ้โหเนี่ยกระโจนใส่หน้าพี่คนนี้คนที่อยู่หมวกใส่หมวกเนี่ยค่ะ
มันอาจจะเป็นการแสดงความขอบคุณในวิถีของมัน

คุณก็แหมช่างคิดดีเหลือเกินก็น่าเห็นใจนะฮะ
พี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ยมาช่วยสุนัขตัวนี้ค่ะ
เป็นสุนัขพันธ์ไทยอายุหนึ่งปี
หัวมันติดที่กำแพงปูนบริเวณบ้านพักข้าราชการของสำนักงานศึกษาธิการภาคเก้าอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
มันก็ร้องเจ็บปวดคงตกใจอะไรด้วยแหละนะคะ
เจ้าหน้าที่ประเมินแล้วนะคะว่าถ้าหากกระแทกให้ปูนแตกเนี่ยหมาอาจจะได้รับอันตราย
ก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้แหละค่อยจับปากมันแล้วก็ดันมันกลับไป

ไม่ให้มันแว้งกัดแต่สุดท้ายมันก็ยังกระโจนใส่อยู่ดีนะเอาเป็น
มันก็เป็นเรื่องของสัตว์นะเนาะบางทีมันก็คงตกใจแหละ
แต่ช่วยมาได้แล้วก็คือหนึ่งชีวิตที่เราได้มีโอกาสสร้างบุญแล้วกันนะคะ

ปลอดภัยทั้งพี่กู้ภัยทั้งน้องหมาด้วย